ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นอุทาหรณ์เหมือนกัน
อุทาหรณ์สำหรับคนที่ซื้อบ้านเอาไว้
แล้วไกลหูไกลตาอาจจะไม่มีเวลาได้ไปดูแล

ฝันว่าบ้านที่ซื้อไว้หาย
ตื่นขึ้นมาก็ฝันร้ายคงกลายเป็นดีละมั้ง
คุณผู้ชมคะฝันร้ายกลายเป็นจริง

เดี๋ยวคุณผู้ชมดูภาพก็จะตกใจว่าบ้านหายได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่ออนุชาติธนันชัย
เป็นอดีตอาจารย์มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะคะ
โพสต์ข้อความและภาพบ้านสองชั้น
ด้านบนเป็นไม้สักด้านล่างเป็นปูน
แล้วก็รูปภาพในห้องต่างแบบนี้ค่ะ

ว่าบ้านที่ซื้อไว้กับบ้านที่เหลืออยู่

บ้านที่เหลืออยู่คือเป็นแบบนี้ภาพซ้ายมือค่ะ
คุณผู้ชมคะ มันหายได้ขนาดนี้เลยอะค่ะ
โพสต์เอาไว้ว่าอยากเล่าให้ฟังครับ
ผมไปซื้อบ้านพร้อมที่ดินณจังหวัดหนึ่งในภาคเหนือ
ไปเดือนละครั้งบ้านไม้สักสวยงาม
และคืนนึงผมฝันว่าบ้านหาย
รุ่งเช้าให้ลูกชายสองคนพี่น้องขับรถไปดู

โอ้ยเหมือนฝันเลยคือหายจริง
แล้วก็อยากจะบอกว่าซื้อที่ไกลตานาไกลบ้าน
ถ้าไม่ได้ไปอยู่อาจถูกบุกรุกหรือถูกขโมยอย่างที่เห็น
ก็ตั้งสติบอกให้ลูกไปถามเพื่อนบ้าน
ได้ข้อมูลมาว่าเหมือนกับ
เหมือนรถบรรทุกมาช่วยกันรื้ออะ

แต่เขาก็ทิ้งร่องรอยให้ตามจับได้ทั้งกลุ่มที่มาก่อเหตุนะคะ
ช่างรื้อถูกจ้างมาก็ไม่รู้ว่าเป็นโจร
พอถามว่าคุณมีทางเลือกนะ
ทางติดคุกทั้งกลุ่มกับชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด
แล้วก็นัดมาเจอกันอีกครั้งที่โรงพักวันรุ่งขึ้น
สุดท้ายเขาขอชดใช้ค่าเสียหายค่ะ
ภาพซ้ายมือคือภาพเจ้าของบ้านนะคะ
แล้วก็ให้ข้อมูลมาว่าคนที่จ้างให้ไปรื้อบ้าน
เป็นผู้หญิงที่ติดการพนันอย่างหนัก
สุดท้ายเธอถูกคนไปล้อมบ้านให้เอาเงินมาชดใช้
เนี่ยค่ะก็เลยโพสต์เอาไว้
เตือนเป็นอุทาหรณ์ว่าต้องระวังหน่อย
ทีมข่าวของเราก็เลยโทรศัพท์ไปสอบถาม
อาจารย์ท่านนี้นะคะที่เป็นเจ้าของบ้านนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าเป็นคนชอบธรรมชาติ
เห็นมีการประกาศขายบ้านไม้เก่าพร้อมที่ดินราคาไม่แพง
ห่างจากตัวเมืองเชียงใหม่ไปประมาณห้าสิบกิโลขอ
ระบุรายละเอียดก็แล้วกันว่าอยู่ตรงไหน

ปรับปรุงตกแต่งบ้านใช้เงินไปสองแสนกว่าบาทนะคะ

มีอยู่วันหนึ่งตอนกลางคืนฝันว่าบ้านหายจริง
แล้วรู้สึกไม่สบายใจให้ลูกชายขับรถไปดู
พอลูกชายไปเห็นถ่ายรูปส่งมาตกใจกันมากค่ะ

คะ กลางคืนก็ฝันไปก็เอ๊ะบ้านหายไปไหนวะครับ

ฝันมันก็ไม่มีบ้านนะมันก็แปลกไงครับ

ก็ไปดูลูกก็ถ่ายรูปแล้วส่งไลน์มา
ก็อย่างนั้นนะครับเป็นอย่างที่รูปนั้นน่ะ
จากบ้านสวยๆที่เรารีโนเวท เสียเงินไปอีกสองแสนกว่าบาทนะครับรีโนเวท
หมดเลย ไม้หมดเลย

ผมนี่ไม่รู้เรื่องแล้วประมาท

เพราะว่าคนเอามาขายมันขายถูก

ผู้หญิงคนเนี้ยเขาติดการพนันแล้วก็ตัดกุญแจเข้าไป
แล้วทำทีว่าเป็นว่าเป็นเจ้าของบ้านละ

ผู้เสียหายก็ได้รับค่าชดเชย

พร้อมยกที่ดินหนึ่งงานให้เป็นกรรมสิทธิ์ไปเลย

คือถ้าเอาคนไปติดคุกเป็นเวรเป็นกรรมต่อกันนะ

จ่ายค่าเสียหายกันได้มันก็ควรจะจบ

ก็ไปทวงเงินกับผู้หญิงที่อ้างตัวเป็นเจ้าของบ้านแล้วให้มารื้อค่ะ

ผู้หญิงคนนั้นยอมคืนเงินให้นะคะ

เพื่อจะเตือนเป็นอุทาหรณ์นะคะ
แล้วก็แนะนำเพิ่มเติมด้วยว่าใครจะซื้อบ้านซื้อที่ดิน
ก็ต้องดูแลให้ดีหรือว่าง่ายแบบนี้

ให้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยดูแลให้
ติดกล้องวงจรปิดก็ดีนะเดี๋ยวนี้สะดวกดูทางมือถือก็ได้นะคะ
ตอนนี้อาจารย์ก็ยอมรับว่าเข็ดแล้ว

จะได้ดูแลได้บ่อยแล้วก็อุ่นใจปลอดภัยกว่าค่ะ อ่า ทุกผู้ชมครับมี